สคริปต์ข่าวนี้นึกถึงคำนี้เลย
ก็มาดิครับ วัยรุ่นสองกลุ่ม

ใช่วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะแถวรังสิตค่ะ
คืออีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยตามไปหาอีกกลุ่มหนึ่งแถวหน้าบ้าน
แล้วปรากฏว่าไปแล้วไม่เจอเจ้าตัว
สิ่งที่ทำคือประกาศศักดายิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วใช้มีดดายาคุณผู้ชมลากตามแนวถนนเนี่ย
ยาวเลยนะคะเกิดประกายไฟแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะไอ้ไฟคือมีดขอไดย่าเอาไปด้วย

ตัวเองก็ลากไปกับพื้นถนนเป็นประกายไฟแบบนี้ค่ะ

แล้วได้ยินไหมนี่จังหวะนี้แหละค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่คู่อริหนึ่งนัด
ก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ออกรถไปค่ะ
แล้วก็พูดเรื่อยก็มาดีครับก็มาดีครับ
เห็นไหมเพจเจ๊ม้อยวีพลัสค่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความประนามวัยรุ่นแก๊งนี้นะคะ
ดิฉันชอบเหลือเกินนะการตั้งคำถามแล้วก็การชวนคุณผู้ชมคุยแบบนี้นะ
เพจนี้เขาบอกว่าดูสิ่งที่ทำ
ยิงปืนลากอาวุธทั่วถนนท้าทายกฎหมายเหลือเกิน
ถ้าคนบริสุทธิ์ต้องมาโดนลูกหลงคนกลุ่มนี้จะทำอย่างไร
ในรูปมีแต่ถืออาวุธจะไปรบกับใคร
ที่นี่ไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนที่นึกจะทำอะไรก็ทำได้
เกิดตายขึ้นมาเพื่อนเสียใจอย่างมากกว่าสามวัน
หลังจากนั้นเขาก็ลืมไม่มีใครสร้างรูปปั้นสันเสริญความกล้าหรอก
ถ้าสาบแช่งคงมีฝากตามตัวด้วย
บุคคลอันตรายแฮชแท็กวัยรุ่นรังสิตนะคะ
แน่นอนหลังจากที่คลิปนี้โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป

เพจเจ๊ม้อยวีพลัดแกตั้งข้อสังเกตนั่นแหละค่ะ
ทุกคนประนามนะคะเป็นเสียงเดียวกันว่า
น่าจะเอาให้เข็ดหลาบนะจับตัวมา

พกทั้งมีดพกทั้งปืนแบบนี้
แล้วในที่สาธารณะด้วยนี่บ้านเมืองมีคือมีแปรนะคุณดูคุณดูสิโอ้โห มันกล้ามากเลยอะ โอ้โห
จริงก็ถอดหมวกออกสิ เออ ตำรวจนะคะตามตัวด้วยนะคะพิกัดปักหมุดให้แถวแถวรังสิตค่ะ